มาดูเรื่องนี้ฮะโจรขาเทียม

เทียมที่ว่านี้คือเขาใช้เขาเรียกว่าอะไรนะคุณไม้ค้ำยัน
เอาไม้ค้ำยันมาดัดแปลงเป็นปืน

คือไปขโมยเงินในรีสอร์ทของนักตะก้อทีมชาติเนี่ย
ก่อเหตุมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมนะคะ

นี่คือเขาพิการขาซ้ายนะ ใช่ค่ะ

แล้วก็ที่สำคัญยังใช้ไม้ค้ำอยู่
แต่ไม้ค้ำมันไม่ค้ำธรรมดาคุณ

ใช่ค่ะเป็นปืนแล้วก็เอาไปใช้ในการก่อเหตุ

จากเฟซบุ๊คชุมชนข่าวขอนแก่นเขาก็โพสต์ภาพผู้ชายคนนี้
ที่เข้าไปขโมยเงินสองร้อยบาทในรีสอร์ทของครอบครัวนายพรชัยเขาแก้ว
ซึ่งเป็นนักกีฬาเซปักตะก้อทีมชาติไทยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่มันจคีรีขอนแก่นตั้งแต่ช่วงสามตุลาที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรมันจาคีรีเนี่ยตามไปรวบตัวได้ที่บ้านพักในตำบลกุฎเขานะคะ
คนก่อเหตุชายขาเทียมคนนี้คือนายสุภชัยใจเย็นอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
แล้วตอนเห็นตำรวจนะคุณพ่อแม่ของนายสุภาชัยเนี่ยนะดีใจเลย

เพราะว่าพ่อแม่บอกว่าอุ๊ยคุณตำรวจมาเอาลูกฉันไปทีเถอะ
ลูกฉันเนี่ยไม่ยอมทำการทำงานเลย
หาเรื่องขู่พ่อแม่ทุกวันดื่มเหล้าจนเมาไม้ขาดสติ
แล้วก็มาขู่พ่อแม่ฉันอยู่อย่างหวาดระแวง

ทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปคุมตัว
ตัวนายสุภาชัยคนนี้เขาปฏิเสธนะว่าเขาไม่ได้ทำ
แต่เขายอมรับว่าไปที่รีสอร์ทนั้นจริง
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนายสุภาชัยไปสอบปากคำ
แล้วยึดของกลางได้นะเห็นไหมคะ
อันนั้นเป็นไม้ค้ำยันที่เขาดัดแปลงเป็นปืนแก๊ป
นี่หลายคนคงสงสัยนะไม้ค้ำยันดัดแปลงยังไง
นี่คุณนี่ไม้ค้ำยันแบบยาวใช่ไหม
เอาไว้ค้ำตรงใต้รักแร้เนี่ยนะ
ปรากฏเอาเหล็กมาประกอบเอามาต่อเติม
จนมีตัวลั่นไกลได้

มันก็เป็นจุดลั่นไกลปล่อยเหมือนลูกกระสุนทันที
เออนี่คือไม้คำยันอันนี้มันก็ยิงได้จริง

ใช่ค่ะเขาบอกเหมือนเป็นปืนแก๊ปปืนแก๊สอะไรเนี่ยนะฮะ
เคยได้ยินประวัติ ก็ที่เขาประดิษฐ์เองเนี่ยนะคะ
จากไม้ค้ำยันนี้ก็ยึดรถจักรยานคันที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
แล้วเช้าวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำ
รถจักรยานยนต์นะคะที่ใช้ในการก่อเหตุคันสีแดงคันนี้
แล้วก็สาธิตให้ดูนี่อันนี้พี่เจ้าหน้าที่นะ
เขาสาธิตให้ดูว่าโอ้โหผู้ชายนายสุประชัยคนนี้
ดัดแปลงไงเนี่ยเดี๋ยวดูตอนยิงดูตอนยิงนะ

ทีนี้ค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็ความผิดตามพรบออาวุธปืน
คืออันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงนะ
ว่าอาวุธที่ดัดแปลงคล้ายอาวุธปืนเนี่ย
มันเป็นปืนแก๊ปใช้งานได้จริงเลยใช่ไหม
แต่เท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยมันสามารถยิงกระสุนยิงอะไรออกมาได้ไงคะ
ก็เดี๋ยวมีการแจ้งความผิดเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ
แต่แค่ดัดแปลงแบบนี้เอาไปขู่คนก็กลัวแล้วนะ